ไปดูหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายคนเห็นภาพในโลกออนไลน์แล้วก็ฮือฮากัน
สำหรับภาพของนายแพทย์ ที่ต้องบอกว่าเป็นภาพงานคล้ายงานแต่งงาน
ศึกษาปีที่ห้า คือหมอเปรมเนี่ยดังนะ
เป็นนักการเมืองดังเคยได้ฉายาเป็นดาวสภามาก่อน

ตอนนี้ก็เป็นนายกเทศมนตรีด้วยนะ
ใช่ค่ะของที่ทางด้านของเทศบาลเมืองบ้านไผ่
ทีนี้หลายคนเขาก็เลยสงสัยแล้วก็อยากที่จะรู้ข้อเท็จจริงแน่นอน

ประชาชนได้รู้ว่าตกลงแล้วจริงหรือไม่จริงแต่งงานหรือเปล่า
ทีนี้นักข่าวห้าคนที่เดินทางไปสัมภาษณ์ปรากฏว่า
นอกจากจะไม่ได้สัมภาษณ์แล้วโดนจับแก้ผ้า

ที่ไปขอเข้าสัมภาษณ์นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ
กรณีที่มีภาพแต่งงานกับเด็กสาวมห้าออกมาทางสื่อออนไลน์นี่แหละ

ค่ะมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลสี่คนเข้าไปด้วย

ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยถอดกางเกงของผู้สื่อข่าว
ใช่หมอเปรมพูดในลักษณะที่ว่า

ทำไมนำเสนอข่าวแบบนี้ไม่ถามกันก่อนเลย
แล้วก็บังคับให้ถอดกางเกง
ก็พยายามที่จะร้องขอแล้วก็บอกว่าทำไมต้องขนาดนั้น
หมอเปรมไม่ยอมบังคับให้ถอดกางเกง
แล้วก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายเก็บไว้
แล้วก็พูดประมาณว่าแล้วถ้านักข่าวโดนประจานบ้าง

แล้วก็รายงานข่าวบอกว่ามีนักข่าวผู้หญิงคนหนึ่ง
ร้องไห้แล้วก็วิ่งร้องไห้ออกมาจากห้องที่เขาให้เข้าไป
แล้วก็กักตัวนักข่าวเอาไว้จนถึงเที่ยงกว่านะ
คือเจอหมอเปรมประมาณสักเก้าโมงกว่าแล้วก็เข้าไปในห้อง

คือจากข่าวออนไลน์ก็ว่าแรงแล้ว
ข่าวต่อไปหนักกว่าอีกก็คือเรื่องที่ว่ามีประเด็นกับผู้สื่อข่าวกับนักข่าว
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายประเมฆเหล็กเพชร
อุปนายกฝ่ายสิทธิเสรีภาพสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็เลยบอกนะคะว่าทางสมาคมรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว

เห็นตรงกันว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนี้
ข่ายการละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้สื่อข่าว
แล้วก็เข้าข่ายการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้หลายคนอาจจะเห็นกันบ้างแล้วนะคะ
สำหรับแถลงการของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย

บอกว่าการกระทำของหมอเปรมเนี่ยเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ถึงแม้ผู้ตกเป็นข่าวจะเห็นว่าการนำเสนอข่าวของตัวเอง

ก็สามารถใช้สิทธิ์ทางกฎหมายต่อผู้ละเมิด
แต่ไม่ควรใช้กำลังกระทำการ
อันเป็นการแสดงออกถึงการคุกคามสื่อมวลชนเช่นนี้
รวมถึงยังเป็นการกระทำที่ขัดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา
คือข่มขืนใจให้ผู้อื่นยอมจำนวน
โดยเป็นการทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายและเสรีภาพ
รวมถึงยังขัดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย
ที่มีการหน่วงเหนียวกักขังคุกคามเสรีภาพในร่างกาย
พร้อมกับขอให้บุคคลหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบนักการเมือง
ดำเนินการตามหลักจริยธรรมและร้องทุกข์กล่าวโทษ

และให้ตำรวจดำเนินคดีนี้ให้ถึงที่สุด
นี่เป็นใจความของแถลงการที่ออกมาเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนผู้สื่อข่าวทั้งห้าคน วันนี้เตรียมแล้วที่เดินทางไปสถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่
เพื่อเข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีเองก็พยายามติดต่อไปยังนายแพทย์เปรมศักดิ์เหมือนกัน
เพราะว่าจะไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเท็จจริงเป็นอย่างไร
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ